พาไปดูหน่อยว่าแต่ละกลุ่มนั้นเมื่อวานมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง
มีการแสดงออกอย่างไรนะฮะแล้วก็ยุติไปตั้งแต่เวลากี่โมงนะครับ
ย้อนกลับไปดูเมื่อวานเนี่ยเริ่มที่กลุ่มแนมร่วมของกลุ่มราศดรกันก่อนนะฮะ
เขามาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะฮะโดยกลุ่มนักเรียนเลวเริ่มรวมตัวกัน
ทำกิจกรรมเขาเรียกว่าเสิร์ฟน้ำจิ้มอยู่หน้ากระทรวงศึกษาธิการช่วงบ่ายบ่ายโมงตรงนี่แหละนะฮะ
ก็มีการผูกริบบิ้นสีขาวแปะสติ๊กเกอร์หมุดคณะราชที่ป้ายกระทรวง
แล้วก็นำรูปของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็คือ
นายนัทพลทีพสุวรรณเนี่ยไปวางเอาไว้แสดงจุดยืนว่าไม่ยอมรับการบริหารของนายณัฐพล
ย้ำเรียกร้องเลยหยุดคุกคามนักเรียนยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลัง
ปฏิรูปการศึกษาถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาแสดงออกเมื่อวาน
ก่อนที่จะมีการตั้งแถวเดินขบวนกันจากกระทรวงศึกษาไปยังอนุสาวรีประชาธิปไตย
แล้วก็จะมีผ้าสีขาวขนาดสามสิบคูณสามสิบนำไปด้วย
แล้วก็กลุ่มผู้หญิงปลดแอบและแนวร่วมภาคีประชาชน
กลุ่มเสื้อแดงที่ไปรวมตัวกันอยู่ก่อนแล้วเนี่ยเขาก็รอต้อนรับ
ก็มีกรองมีขบวนแห่ต่างนะครับทั้งสามกลุ่มเนี่ยคุณผู้ชมที่ผมบอกไปว่าสามกลุ่ม
เขาก็ไปรวมตัวกันปักหลักอยู่ที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางฝั่งขาเข้า
ตั้งแต่แยกคอกวัวจนไปถึงวงเวียนอนุสาวรีประชาธิปไตย
ยาวไปถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะฮะในจุดนี้ก็มีตำรวจนะฮะตำรวจกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
ตรึงกำลังนะเป็นแนวรั้วเหล็กตลอดเส้นทางที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเดินทางไป
ก็มีรถเครื่องขยายเสียงด้วยนะฮะขณะเดียวกันกลุ่มแนมร่วมกลุ่มราศดรเนี่ยได้
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขียนข้อความแล้วก็พ่นสีลงบนผ้าขาวขนาดใหญ่
ที่ผมได้บอกไปว่าขนาด สามสิบคูณสามสิบ นะฮะระบายความรู้สึกต่อการบริหารงานของนายกรัฐมนตรี
รวมไปถึงเรื่องของรัฐธรรมนูลที่ต้องการจะให้แก้ไข
ทุกคนก็เขียนลงไปต่างคนต่างเขียนลงบนผ้าขาวผืนใหญ่นี้
หลังจากนั้นเนี่ยหกโมงเย็นกลุ่มผู้ชุมนุมเอาผ้าขาวผืนนี้ให้มวลชนร่วมกันเขียนเนี่ย
แล้วก็เดินเข้าไปที่อนุสวรีประชาธิปไตยเป็นภาพนี้
คือเอาผ้าขาวไปคลุมรอบอนุสวรีประชาธิปไตย
ค่อยเอาขึ้นไปก็ผืนใหญ่มากขึงรอบเลยแล้วก็คลุมลงไป
ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมกำลังนำผ้าขาวไปคลุมอยู่
ก็มีเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นที่บริเวณข้างอนุสาวรีประชาธิปไตย
ระหว่างกาดอาชีวะกับตำรวจก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันเล็กน้อย
ตำรวจบาดเจ็บไปสองนายมูลเหตุคือเข้าใจผิดว่า
ตำรวจจะกระชับพื้นที่ก็เลยมีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย

อย่างที่บอกไปว่าตำรวจเขาบาดเจ็บไปสองนายครับ
หลังจากสถานการณ์คลี่คลายนะฮะกาดก็นำตัวแทนอาชีวะ

ไปขอโทษตำรวจที่บาดเจ็บเลยบอกว่าขอโทษ
คือเข้าใจผิดนึกว่าจะมากระชับพื้นที่
ก็เลยแบบมีคนบาดเจ็บไปก็เลยขอโทษแล้วกันนะฮะ

จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมเกือบสิบคน
ก็มีการปีนบันไดที่เขาทำขึ้นมาเป็นบันไดไม้ไผ่
อันนี้นี่แล้วก็เอาผ้าขาวเนี่ยไปคลุมนะฮะ
คลุมรอบอนุสาวรีประชาธิปไตยนะฮะ

ใช้เวลาตรงนี้สักประมาณยี่สิบนาทีครับ
ท่ามกลางเสียงหัวร้องดีใจของมวลชนที่ไป
ร่วมกิจกรรมนะฮะที่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี่
ก็เป็นภาพนี้การชุมนุมเนี่ยดำเนินเรื่อยไปนะฮะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นมันเกิดขึ้นตั้งแต่หกโมงเย็นเรื่อยไปตลอดช่วงค่ำ
ก็มีกิจกรรมผลัดเปลี่ยนกันปราศัยปัญหาต่างข้อเรียกร้องต่าง
มีทั้งเวทีหลักที่บริเวณแยกคอกวัวแล้วก็เวทีที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าต่างนะฮะ
ให้นายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุจันทร์โอชากับคอรมอลลาออกซะ
สภาเองก็ต้องรับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
แล้วก็อีกหนึ่งข้อก็คือปฏิรูปสถาบัน การปราศัยปัญหาต่างๆ
เขาหยิบยกขึ้นมาทั้งเรื่องของการรับมือของรัฐบาล
เรื่องของการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้นะฮะที่ยังไม่เป็นรูปธรรมต่าง
ก็ปราศัยกันไปกลุ่มผู้หญิงปลดแอบเนี่ย
จะมีการปราศัยเรื่องของปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศ
ความรุนแรงในครอบครัวการใช้ชีวิตของนักโทษผู้หญิงในเรือนจำ
อันนี้ก็มีการปราศัยกันไป
ส่วนกิจกรรมที่บริเวณเวทีผ่านฟ้า
เขาปราศัยเรื่องของนะฮะเรื่องนักเรียนกับรัฐธรรมนูล
ของสภาพแรงงานคนจนคนในเมืองต่างก็อธิบายกันไป
กิจกรรมสองเวทีดำเนินควบคู่กันไป
ก็จะมีการปราศัยสลับสับเปลี่ยนกับการแสดงดนตรีของวงต่าง
แล้วก็มีการเดินแฟชั่นโชว์ต่างที่เขาเตรียมมา

ผู้ชุมนุมกลุ่มราศดรประกาศยุติการชุมนุม
พร้อมทั้งนำผ้าสีขาวออกมาจากอนุสาวรีประชาธิปไตย

โดยแก่นำก็ประกาศย้ำด้วย
รัฐสภาที่จะพิจารณาร่างแก้ไข
รัฐธรรมนุนที่จะมีขึ้นในกลางสัปดาห์หน้า
ดูภาพนี้ไปด้วยแล้วผมจะมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วย

มีความเคลื่อนไหวจากหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลฮะ
คลุมแบบนี้นะครับแล้วก็ อ่าแล้วก็มีตัวอักษรหนังสือไปพับทับบนภาพไว้ภาพไว้บอกว่า ทุบทิ้งเถอะ คือเขา นั่งอยู่ข้างบนเลยนะ ค่ะ
แล้วก็มีข้อความประกอบถ้าปล่อยให้เล่นสนุก กันสนุกไร้ค่าแบบนี้ทุบทิ้งเถอะครับ
ไม่มีประโยชน์เกะกะทางสัญจร อันนี้เป็นท่าทีจากทางหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน
ใช่แล้วค่ะทางด้านของไผ่ดาวดินเนี่ยเขามีการนัดรวมพลกันนะคะหน้ารัฐสภาในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ก็คือวัน อังคารแล้วค่ะครับ
เขาจะไปติดตามการพิจารณายติแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระแรก
แล้วก็มีการย้ำด้วยนะคะว่าร่างไอลอก็คืออนาคตของประเทศ
แล้วก็อยากให้มวลชนนั้นติดตามสถานการณ์ก็เดี๋ยวรอดูนะคะเรื่องของวันอังคารนี้นะคะ
การ ติดตามเรื่องของ ยติแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะมีการพิจารณากัน
เมื่อวานนี้ไม่ได้มีการไปจับกลุ่มผู้ชมนุมหรือแกนนำ
เพราะว่าตำรวจเองก็บอกว่าเขามีการขออนุญาตชุมนุมก่อนแล้วอย่างถูกต้อง
เสร็จสับปุ๊บเขาก็มีการเคลื่อนย้ายไปแล้วก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกไปจากพื้นที่
เมื่อวานนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็มีแค่เหตุ
เรื่องของความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะครับ